เพราะว่าอยากจะลบคำสบประมาท
หนูคิดว่ามันหนักไปสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เป็นไงล่ะลูกผู้หญิงก็ทำให้พ่อภูมิใจได้
คือตอนนั้นห้าขวบค่ะแล้วหนูเป็นคนตัวเล็กมาก

กลับมาจากโรงเรียนก็จะช้ำตามตัวเขียวตามตัว
ก็เลยไปบอกแม่ว่าหนูอยากชกมวย

แล้วทีนี้บ้านหนูอะเวลาซ้อมมวย
มันจะต้องแบบลองฝีมือสักครั้งหนึ่ง
เราก็เลยได้ไปต่อยในในวันเด็กค่ะ
ช่วงนั้นก็ซ้อมไม่ได้แบบหนักมากขนาดนั้น
พอเราเริ่มต่อยไปเรื่อยๆ
เริ่มมีรายการเข้ามาเรื่อยๆ

ซ้อมกับผู้ชายลงนอนผู้ชายปั้มกับผู้ชาย

ก็เลยง่ายต่อการเริ่มต้นในการชกมวยค่ะ
ตอนนั้นจำได้อย่างเดียวคือโดนทุบค่ะ
เวลาทำอะไรไม่ไม่ถูกใจ

แต่ก็ไม่ได้ตีแรงขนาดที่ว่าแบบ
หลังหลังแอ่นหลังหักอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราก็เข้าไปตีเข่าเขาประมาณสักสามสี่ที

ไฟต์ที่ประทับใจน่าจะเป็นไฟต์ที่สองของชีวิตเลยค่ะ
มันเป็นไฟที่แบบว่าเราไปเลือกคู่ต่อยเอง
คือมันจะมีงานวัดอะค่ะ

แล้วเขาจะเขียนน้ำหนักไว้ตรงมือเรา
แล้วก็ให้ไปไปดูว่า
แต่ละคนน้ำหนักเท่าไหร่ ถ้าน้ำหนักเท่ากันจับมาชกกัน
แต่ตอนนั้นหนูน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลค่ะ

พ่อก็เลยบอกว่าให้ไปจูงใครมาก็ได้

หนูก็ไปจูงมาสี่สิบกว่าโล

ตอนนั้นประมาณว่าแปดเก้าขวบค่ะมัน
มันเริ่มที่จะไม่มีคู่ต่อยน้ำหนักเดียวกัน
เราจะต้องแบกน้ำหนักเขาเราตัวเล็กกว่าเขา
ก็เลยโอเคมันจะต้องหยุดและให้ตัวเองโตบ้าง

พอประมาณ แปดเก้า ปีกลับมาประมาณม หก ม ห้า ม
เขามาขอให้เราไปต่อยเราก็เลยโอเคอยากไปต่อย

ตอนนี้ยี่สิบสี่ปีนี้ยี่สิบห้าแล้วค่ะ
วัยเด็กของเราก็ชกแต่มวยไม่ได้ไปเที่ยวเล่นไหน
พอวัยรุ่นปุ๊บเราก็ยังชกกับมวยอยู่
เราไม่ได้ไปไปสังสรรค์หรือเหมือนเพื่อนๆ
เราก็เคยคิดว่าว่าแบบทำไมจะต้องมาต่อยมวยวะ
คนอื่นเขาไปเที่ยวเล่นกันทำไมวะ
แต่ก็คิดได้ตรงที่ว่าเวลาเราต่อยมวยแล้ว

แล้วก็มันทำให้เรามีชีวิตแล้วก็ครอบครัวที่ดีขึ้นค่ะ
คือตอนนั้นพ่ออยากได้ลูกผู้ชาย

ลูกผู้หญิงก็ทำให้พ่อภูมิใจได้

พอดีว่าหนูเรียนปีหนึ่งของมหาลัย
แล้วก็กำลังจะเลิกต่อยอีกแล้ว

เขาคิดว่าเราสามารถที่จะพัฒนาไปได้
เพราะว่าเราก็เป็นมวยไทยอยู่แล้ว
แค่ฝึกเกาเกมนิดๆหน่อยๆเท่านั้นค่ะ

ก็หนักค่ะ เพราะว่าเป็นค่ายใหญ่ค่ะ
เราอยู่แต่ค่ายค่ายเล็ก
ค่ายตามภูธรมันเป็นแบบครอบครัว

ก็หนักพอสมควรค่ะกว่าจะได้ขึ้นไปชิงแชมป์
แค่ว่าหนูได้รับโอกาสจากคุณชาตรี
ให้ไปคิกบ็อกซิ่งแล้วก็มวยมวยไทยค่ะ

หนูก็ประทับใจและภูมิใจตัวเองมากค่ะ
จากที่เราอยู่ในจุดที่เรียกว่าเลขเลขศูนย์
เรากระโดดขึ้นมาเป็นเลขสิบได้ค่ะ
ตอนนั้นฝึกหนักค่ะหนักมากๆค่ะ
เหมือนแบบว่าเวลานอนคือกระตุกอย่างเดียวเลยทั้งคืน

เพราะว่าอยากจะลบคำสบประมาทหลายๆคน
ที่ว่าดูถูกว่าเราไม่สามารถที่จะ
ขึ้นไปต่อยกับมวยที่ว่าเราอยู่ระดับท็อปๆได้ค่ะ
เรายังไม่ยังไม่ขนาดนั้นค่ะ
ก็ แมตช์ตอนที่ต่อยกับลิตัวค่ะ
ก็ได้ armbar เขาแล้วก็ได้แชมป์ World Grand Prix มาค่ะ
แย่ที่สุดที่แพ้คือไฟที่ต่อยกับ อาลีเซียค่ะ
ตอนนั้นป้องกันแชมป์ค่ะ
ไฟท์ที่แย่ที่สุดของหนูคือไฟท์มวยไทยนั้นค่ะ
เพราะว่าเหมือนแบบร่างกายหนูกลับมาจากโควิดด้วย
ห่างหายมารื้อเวทีมานานพอสมควรค่ะ
มันไม่ฟิตมันไม่ firm มันก็เลยแบบทุกอย่าง down หมดเลย
คือตอนแรกอะหนูก็คิดว่าเออยังไง
ชีวิตคนเรามันต้องมีจุดที่ขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดแน่ๆ

คือที่หนูได้แชมป์แล้วหนูก็เสียแชมป์ไปทุกเส้นเลย
ตอนนั้นคือเสียใจมากๆที่ตัวเองทำแชมป์หลุดไป
แต่ก็พยายามให้กำลังใจตัวเองให้มากที่สุด
เพื่อที่จะเรียกเรียกศรัทธาจากแฟนมวย
เรียกตัวเองกลับมาทุกๆอย่าง แล้วก็ตั้งใจให้มากขึ้นค่ะ

ก็เลยจะต้องแบบให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ฮึกเหิมขึ้นมาใหม่
เคล็ดลับความสำเร็จหนูมีแค่ซ้อมค่ะ

วันหนึ่งตอนหกโมงครึ่งหนูจะต้องไปวิ่งค่ะ
ประมาณแปดโมงครึ่งจะต้องกลับมาที่ค่ายมวย
เพื่อเตะเป้าก่อนสักสี่ยก
แล้วก็สองโมงครึ่งหนูจะต้องมาเล่นเวท
สปรินต์กับคุณเปรมสามโมงครึ่ง
ต่อยมวยไทยประมาณ สิบ สิบเอ็ด ยก
หนูคิดว่ามันหนักไปสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
สำหรับเราโอเค เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
นอกจากซ้อมกินนอน
แต่ว่าหนูคิดว่าการให้กำลังใจตัวเองมันดีที่สุด
มากกว่าที่จะเอากำลังใจจากคนอื่นค่ะ
ถ้าสมมติว่าคนอื่นให้กำลังใจมาเยอะก็จริง
แต่ตัวเองยังแบบ ยังไม่ไหวยังไม่เอายังนู่นยังนี่มันก็ไม่สามารถขึ้นมาได้
ชอบนอนชอบกินชอบเที่ยว
ส่วนมากจะชอบกินในสายบุฟเฟ่ค่ะ

เขาเป็นคนน่ารักค่ะ แล้วก็เวลาอยู่ข้างล่างกับข้างบนมันคนละคนค่ะ ก็เลยชอบเขา
เป็นเกียรติค่ะเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ครั้งหนึ่งได้ชกกับคนที่เราชื่นชอบ
แล้วก็เราก็จะทำให้ดีที่สุดให้ให้สมกับที่ว่าเขาเป็นไอดอลของเรา
พ่อเคยชอบพูดว่าถึงเราจะรู้จักกันถึงว่าเราจะเป็นเพื่อนกัน
แต่ข้างบนคือมันไม่มีคำว่าพี่ไม่มีคำว่าน้อง เราต้องทำให้เต็มที่ลงมาค่อยว่ากัน
แน่นอนค่ะหนูอยากหนูอยากได้แชมป์ค่ะเพราะว่า หนูอยากเป็นหนึ่งคนในประวัติศาสตร์ที่สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมา
การเตรียมตัวในไฟต์นี้แจมเอ่อไฟต์นี้แจมซ้อมหนักมากค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมวยไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง grappling หรือท่านอน